คุณผู้ชมมีนักท่องเที่ยวสาวเป็นชาวจีนท้องได้สามเดือน
ไปถ่ายรูปแต่ไปพลัดตกจากจุดชมวิวที่ผ่าแต้
บาดเจ็บสาหัสเลยล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว

เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
พร้อมกับทีมกู้ชีพกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน
ซึ่งพลัดตกจากบริเวณจุดชมวิวที่มีความสูงกว่าสามสิบเมตร

โดยร่างของเธอนั้นไปปะทะกับเรือนยอดของต้นไม้
ก่อนจะร่วงตกลงไปที่พื้นทางเดิน
ที่เป็นจุดชมภาพเขียนสีนะครับ
เธอนั้นขาและแขนซ้ายหักตาขวาก็ช้ำ

แต่ก็เคราะห์ดีครับที่เด็กในคันนั้นปลอดภัยและเธอเองก็ไม่มีอาการตกเลือดด้วยนะครับ
จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นผู้หญิงคนนี้เดินทางมาพร้อมกับสามีช่วงเช้าของวันที่เก้ามิถุนายน
สามีเนี่ยขับรถเก่งฮอนด้าซิตี้สีขาวมาแล้วก็ไปจอดไปเที่ยวในบริเวณจุดชมวิว
ครึ่งชั่วโมงต่อมาครับก็เห็นสามีเดินไปที่ลานจอดรถด้วยอาการลุกลี้ลุกหล่นแล้วก็รีบขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็เรียกให้หยุดรถเพื่อเก็บค่าบริการแต่ว่าสามีเนี่ย เหมือนไม่ยอมบอกอะไรแล้วก็แสดงตัวว่าเป็นญาติของคนเจ็บ
ถึงท่าทางมีพิรุษเข้าไปพร้อมกันแล้วทำไมออกไปคนเดียว
ไม่เอาภรรยาออกไปด้วยนะก็เลยต้องมีการเดี๋ยวจะสอบสวนใหม่
อย่างละเอียดว่าเหตุการณ์นี้ผู้หญิงท้องคนนี้พลัดตกมาเอง
หรือสามีทำให้ตกลงมานะครับอันนี้ก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ผาแต้ม
อุบลราชธานีนะครับ